แต่ว่าเขามีคำถามว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบอลไทยมันเป็นอย่างนี้
ณปัจจุบันตรงนี้ ตกลงเป็นเพราะนักเตะ
หรือว่าเป็นเพราะการบริหารงานของสมาคม

ระบบของการทำทีมของโค้ช
หรือการบริหารจัดการในแง่ภาพรวมของสมาคม
จริงๆแล้วถ้าพูดเรื่องนี้คงจะอาจจะยาวเวลาใช่ไหมพอ
ตอนนี้ขออนุญาตเลยว่ามันเกิดทั้งทุกองคาพยพ
คือภาวะผู้นำเนี่ยคนเป็นผู้นำต้องรับผิดชอบเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว

เพราะผู้นำองค์กรเป็นคนแต่งตั้งคนที่มาบริหารองค์กรตามลงมา
ฮะมีนโยบายออกมาจากผู้นำท่านนี้
ผู้นำหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องรับผิดชอบ นะครับ
หลังจากนั้นแล้วก็ลองลงมาใครมีหน้าที่แบบไหนอย่างไร
อย่างผู้นำแต่งตั้งผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมไปแต่งตั้งโค้ช ครับ

ที่จะเข้ามาในสู่ระบบทีมนะครับลากอ่าอ่า
โค้ชมีหน้าที่ที่จะหาสตาฟโค้ชเข้ามา
ในส่วนของการพัฒนาฟุตบอลโครงสร้างของทีม นะครับ อ่า
อันนี้มันก็ต้องยอมรับว่าสัดส่วนของการรับผิดชอบมันต้องมีทั้งหมดนะ

สมาคมฟุตบอลต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินเพราะอย่าง สมาคมเนี่ยเรื่องใหญ่เหรอ

ว่าสมมุติว่าขออนุญาตเอ่ยนิดเดียว อ่า
นะฮะอย่างสมมติว่าเราต้องการที่บอกว่าเราต้องการ skill ทักษะ
เลี้ยงส่งวงยิง control เนี่ยซึ่งทุกวันนี้มันหายไปเนี่ย
เรามุ่งแต่ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของระบบระบบระบบเนี่ย
ซึ่งมันหายไป แต่ถ้าเรามาพัฒนา skill แล้วมีเวทีเล่นหรือเปล่า อืม
เด็กอายุแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ย คุณพัฒนาเรียบร้อยแล้วสมมตินะฮะ
อืมฉะนั้นมันต้องมีเวทีไม่ใช่พอจัดเราพัฒนาเด็กไปแล้วเนี่ย
ทางสมาคมไม่เคยจัดวิธีการที่จะให้เด็กได้มีวิธีคิดในการลงสนามเลย ครับ
เด็กแปดถึงสิบปีเนี่ยถึงสิบสองปีเนี่ยนะฮะก่อนที่จะขึ้นมาไต่เต้าถึงสิบสอง
สิบสาม สิบสี่เนี่ยมันยังต้องให้เขาได้มีวิธีคิด อืม
วิธีคิดก็คือเกิดจากอะไรฮะเกิดจากการจัดการแข่งขันในลักษณะของการพัฒนานั่นเอง
ครับ ไม่ได้สู่ความเป็นเลิศอันนี้สมาคมมันผมยังไม่เห็นมีเลย
พอไม่มีไปแล้วเนี่ยการต่อยอดไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ก็ลำบาก
อันนี้พูดมาก่อนนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดจาก สิบสอง อ่า
สิบสี่ สิบหก สิบแปด หรือถึงมาทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย ครับ
ผมยังไม่เห็นว่ามีโค้ชที่เป็นอดีตนักบอลทีมชาติจริงๆ เข้ามามีส่วนร่วมของการบริหารการจัดการทีม
เข้ามามีส่วนร่วมของการแนะนำน้องๆเข้ามามีส่วนร่วมของการเป็นโค้ชอย่างแท้จริง
คนพวกนี้ที่มีความรู้ความสามารถที่หายหมดเลย อ่าพี่โก้ เราก็เคยมีซิโก้ เคยมีโค้ชโย่งเคยมี โค้ชโชคโค้ชจุน โค้ชโชค
ครับ พี่ตุ๊กก็เคยเป็น ผมผมไม่ได้คืนนี้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับ
ยังไม่เคยเข้าเลยครับยังไม่เคยได้ทำงาน จะอยู่ก่อนครับ
ชาติไทยอยู่เหมือนกัน โอลิมปิกใช่ไหม อ่าชุดโอลิมปิกฮะ ใช่ครับ

เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงท่านบริหารเก่ง
เสียดายท่านไม่ได้นำเอาคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องฟุตบอลอย่างแท้จริง
เข้าไปพัฒนาสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วหรืออาจจะเข้าไปน้อยไปนิดหนึ่ง
ถ้าท่านสามารถที่จะดึงพวกนี้เข้าไปได้
ไปช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วก็เปิดสมองอย่างเต็มที่ให้เขาได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ผมว่าอนาคตฟุตบอลของเราก็สามารถเดินต่อไปได้นะครับ
ผมไม่สามารถจะบอกเขาว่าอะไรทำได้หรือทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องให้เกียรติโค้ช

แต่ถ้ามองในอนาคตในภาพรวมของฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งหมดเลยเนี่ย ครับ
มันต้องวางกันที่โครงสร้างตั้งแต่เด็ก

จนมาถึงระดับชั้นของการ
งี้ใครทำไม่ได้สี่ปีผมทำทำได้แล้วกันถ้าทำไม่ได้ผมออกเลย
เอาแค่นั้นแหละคือถ้าทำไม่ได้ผมคำพูดเป็นนาย

ใช่ครับแล้วก็จัดวิธีการด้วยว่าจะเล่นแบบไหนในรุ่นแปดถึงสิบสองปี

จะทำให้คือเราจะพัฒนาเรื่องของ skill ซึ่งทุกคนต้องการอยู่แล้ว
ซึ่งเราพัฒนาแต่พัฒนาแล้วต้องให้เขามีวิธีคิด ครับ
ไม่ใช่พอพัฒนาไปแล้วเด็กพอจัดลงเล่นเนี่ยในรุ่นแปดปีขออนุญาตนะเดี๋ยวมันจะยาวไป
เอามาเล่นกองหลังสมมุตินะฮะจัดตำแหน่งให้เล่นกองหลัง
เขาฝึก skill มาเลี้ยงส่งมงยิงแต่เขาไม่เคยได้เลี้ยงบอลเลยเพราะเขาต้องไปยิงกองหลัง
มันมีวิธีการฮะเตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมไว้หมดแล้ว

แบ็กซ้ายแบ็กขวาปีกเบิกยิงได้หมด นะครับครับ

แต่ขอให้มีอำนาจเต็มอดีตนักบอลทีมชาติเข้าไปช่วยกัน
คนที่รู้เรื่องของฟุตบอลจริงเข้ามาช่วยนะครับ

คำพูดเป็นนายนี่ฟังไปเลยทั้งประเทศครับ
ทีมครึ่งโคต้าฟุตบอลโลกของเอเชียเนี่ย
ถ้ามีปิยพงศ์ผิวอ่อนอยู่ในสมาคมฟุตบอลไทยต้องได้ไป
คำว่าได้ไปหมายความถ้าผมทำไม่สำเร็จ
ไม่ได้บอกว่าได้ไปหรือไม่ได้ไปถ้าทำไม่สำเร็จผมถอยฮะ
ถ้าพาไปไม่ได้ ผมถอย ผมถอยแน่นอนแล้วแต่ผมจะไปอยู่ในวงการฟุตบอล
ไปอยู่อย่างที่อื่นแต่ไม่ในฟุตบอลในสมาคม

ยกสมาคมฟุตบอลกันอยู่ คำพูดผมพูดคำไหน
คำนั้นฮะคำพูดเป็นนายเสมอ ผมจริงใจฮะ ครับ
วาระท่านจะหมดปีหกเจ็ดนะอันนี้ตามวาระนะครับ
เขาก็ต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่ใช่ไหมของสมาคมฟุตบอลนายกสมาคมฟุตบอล

เดี๋ยวรอดู ก็แล้วแต่ฟ้าลิขิตครับ
ถ้าผมใช้คำว่าเป็นนายกเลยได้ไหม
คือคงพูดอย่างนั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาเป็น ส่วนหนึ่งถ้าอยู่ในถ้า อยู่ในสมาคมฟุตบอล
ครับแล้วขอให้ได้มีโอกาสตัดสินใจรวมทั้งพาอดีตนักบอลทีมชาติ
มีความรู้ความสามารถหลายท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาคม
ผมว่า แปด ทีมครึ่งผมว่ามีโอกาสได้ประสบความสำเร็จ
พาไปได้ มีโอกาสนะฮะแต่ถ้าไปไม่ได้ ผมก็ไม่อยู่ผมถอยออก ครับ
ให้คนอื่นเข้ามาบริหารงานต่อพระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าไก่ขันนะ

ก็ต้องใช้โมเดลอย่างนี้ไหมแปดทีมครึ่งแล้วยังพาไปไม่ได้

ควรจะถอยไหม ผมยินดีที่จะให้ข้อมูลของผมให้เลยนะ
ว่าในรุ่น แปดถึงสิบ ปีเนี่ยเราฝึกเด็ก skill มาแล้ว
เราจะจัดโมเดลแบบไหนให้มีเขาเรียกว่าไอ้ Thailand Way ที่ชอบกันเนี่ย
เราจะมีวิธีการบอกเขาเลย ในรุ่นของ สิบสอง ปี อืม
จะให้ทำอะไร ผมจะไปให้ข้อมูลทั้งหมดเลย
การพัฒนาศูนย์หน้าไอ้พัฒนาการยิงประตู

ก็มีเพราะว่าของบ้านเราเนี่ยชอบเวลา เลือกสภากรรมการทีไรหรือสมาคมทีไรชอบสัมมนา

มาพูดคุยมาทำความเข้าใจเอาคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆ

สัมมนานี่บางทีทำมาเป็นเล่ม

ก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นตั้งไว้ขี้ฝุ่นขึ้น
ต้องถามพี่จุนว่าเดี๋ยวผมจะพูดคนเดียวซะก่อน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง